เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปดูคลิปจากกล้องหน้ารถ
ของคนที่เขาขับรถมาจะรอยูเทิร์น
ปรากฏว่ามีรถพ่วงมาจากเลนตรงข้าม

อันนี้เป็นกล้องหน้ารถของผู้หญิงคนนึง
บันทึกภาพเอาไว้ได้แล้วก็เอามาเหมือนกับเป็นเตือนสตินะคะ
โดยเธอบอกว่าจอดรถรอจะกลับรถอยู่
จุดที่เกิดเหตุคือถนนสามสี่สี่บ้านบึงชนบุรี
แล้วเห็นลูกศรไหมลูกศรสีแดงคือรถคันหน้าเธอ

หลังจากนั้นรถพ่วงที่ขับมาอีกฝั่งนึง
เป็นพ่วงสิบแปดล้อเขาก็หลบคันขาวนี้
มันก็เลยหักมาแล้วก็มาชนกับด้านหน้า

บคันขาวแต่มาเจอคันดำ

พบว่าคนที่ขับรถพ่วงคือนายมนตรีสมคิต
อ้างว่ารถเก๋งสีขาวเลี้ยวออกมา

ดังนั้นจนมาถึงรถคันสีดำ
แล้วก็ยอมรับด้วยว่าคนขับรถพ่วง

ยินยอมจะชดใช้ค่าเสียหายให้นะคะ

กล้องวงจรปิดก็จับภาพรถเก๋งหรู

สัญญาณไฟจราจรตรงสี่แยกไฟแดงบางพระอำเภอศรีราชา

โอ้โหขับเบี่ยงขวาหลบไปอย่างรวดเร็วเลยนะ ไปเลยนะ
โชคดีที่นายกิติชัยฉัดเมืองปักผู้ขี่รถจักรยานยนต์

ให้ตำรวจเร่งติดตามตัวคนขับรถคู่กรณี
ให้มาแสดงความรับผิดชอบให้ได้
จากจักรยานยนต์ก็เสียหาย
นายกิติชัยก็ได้รับบาดเจ็บนะครับ
โดยนายกิติชัยบอกว่าอยากให้คนขับรถเก๋งเนี่ย
ลองคิดดูหน่อยคิดหน่อยนะฮะว่า
ถ้าเป็นญาติพี่น้องของคุณโดนแบบนี้
โดนรถชนแล้วรถหนีแบบนี้
คุณจะมีความรู้สึกอย่างไรในเรื่องของความรับผิดชอบ
พร้อมกับยืนยันว่าจะเอาเรื่องคนขับรถเก๋งให้ถึงที่สุดนะครับ
หน่วยกู้ภัยฉะเชิงเซาเนี่ยก็ไปตรวจสอบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

เขาขี่มอเตอร์ไซค์มาด้วยความเร็ว
แล้วขี่ย้อนสอนด้วยนะคะ
จุดที่เกิดเหตุคือใกล้โรงงานสหยูเนียนถนนเทพรัฐบางนาตราด
กิโลเมตรที่ สามสิบแปด ช่องคู่ขนานขาเข้าชลบุรีที่ตำบลบางสมัครอำเภอบางปะกงค่ะ
พอเธอขี่ย้อนสอนมาก็เสียหลัก
เฉียวชนเสาไฟแล้วก็ไปชนหลักกิโลเมตรที่อยู่ข้างทาง
ทำให้คนที่ขี่ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย
แต่คนที่ซ้อนนี่หนักเลยนะคะอาการสาหัสต้องเร่งนำตัวส่งโรงพยาบาลค่ะ
ส่วนที่ระยองนะคะ เปิดเทอมวันแรก เมื่อวานนี้ ครับ
ชายหนุ่มเขาก็ซิ่งรถกระบะไปชนตู้รับส่งนักเรียน
ได้รับบาดเจ็บ ห้า ราย
ส่วนคนขับรถตู้ติดอยู่ข้างในค่ะ
เจ้าหน้าที่ต้องเอาเครื่องตัดถ่างงัดร่างออกมา
หลังจากนั้นก็นำส่งโรงพยาบาลนะคะ
คุณหมอก็เอ็กซาเรย์แล้วก็ให้นักเรียนที่ได้รับบาดเจ็บกลับบ้านได้
จุดที่เกิดเหตุเกิดบนถนนในซอยหลังตลาดนัดธนาคารไทยธนุ
เขตเทศบาลเมืองบ้านฉาง
สอบถามคนขับรถตู้นักเรียนทราบว่าก่อนเกิดเหตุ
เห็นรถกระบะคู่กรณีสายไปสายมาคล้ายกับคนขับกำลังเมา
แล้วก็เสียหลักชนกับรถตู้จนมีคนได้รับบาดเจ็บ
เจ้าหน้าที่ก็ตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอลในตัวคนขับรถกระบะ

จุดที่เกิดเหตุคือหลังตลาดนัดทอไทยธนุนะคะ
ปิดท้ายกันค่ะที่สุพรรณบุรีกันบ้าง
เกิดอุบัติเหตุรถเก๋งเสียหลักแล้วก็ไปตกร่องกลางถนน
กับต้นไม้อย่างที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อกี้คือไฟท่วมเลยนะคะ
จุดที่เกิดเหตุคือบริเวณวังว่าที่อำเภอศรีประจันทร์
แล้วตอนที่เกิดเหตุคนในรถสามคนนะหนีออกมาจากรถได้ทัน

สาเหตุตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการสอบสวนนะคะ